ไปที่บุรีรำกันหน่อยครับมีงานบุญงานบวชเกิดขึ้น
แต่ว่างานนี้เกือบจะกลายเป็นงานเศร้าซะแล้ว
เพราะว่าพาช้างมาสามเชือก
จะแห่เอาพ่อนาคจากบ้านไปเข้าวัด
ระหว่างทางโปรยทานช้างมันไม่คุ้นไงมันตกใจ
คนอะไรมันเยอะแยะมาล้อมหน้าล้อมหลัง

แล้วพอมันวิ่งเสร็จปั๊บมันวิ่งไม่สนมันวิ่งไปข้างหน้า
มันก็ชนคนบ้างบางคนหนีไม่ทันล้มโดนเหยียบบ้าง
เกือบตายนะครับเนี่ย คุณคิงเดี๋ยวก่อนเอาช้างมาในงานบวช

แล้วงานบวชเขาจะต้องเสียงดังอึกกระทักครึกโครมอยู่นะ

แต่ว่าด้วยความที่ช้างตัวที่มันตื่นตกใจ

แล้วจริงเขาก็มีการประกาศเตือนแล้วนะครับ
อย่าเข้ามาใกล้ช้างตัวนี้นะมันยังเล็กนะ
มันอาจจะยังไม่ค่อยชินนะกับคนจำนวนเยอะ
แต่พอจังหวะโปรยทานปั๊บนึกถึงภาพตอนโปรยทานออกไหมฮะ

โปรยทานทีไรเราก็จะต้องไปรุมกันเพื่อจะหยิบเหรียญ

เช่นเดียวกันงานนี้พอโปรยทานระหว่างทาง
คนก็มารุมร้อมอาจจะขวางทางช้างด้วย
เหรียญทานมันอาจจะร่วงลงมาอยู่ใต้ท้องช้าง
เด็กก็วิ่งมาฮะรอดใต้ท้องช้างเพื่อจะไปเก็บเหรียญ
ช้างมันก็ตกใจเฮ้ยใครมาล้อมหน้าล้อมหลัง

ช้างสามเชือกให้พ่อนาคนั่งฮะ
มีคนร่วมงานเป็นพันคนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดหนองตาที่ลำปลายมาศบุรีรำครับ
ช้างตัวที่มันตื่นตกใจคือช้างเป็นตัวผู้อายุห้าปีเอง

มีคนเจ็บกว่าสิบคนและหนึ่งในนั้นอาการสาหัสเป็นผู้หญิงครับ
สาเหตุคาดว่าช้างตกใจจังหวะที่คนมารุมล้อม

เขาก็เข้าใจว่าช้างไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายคน
แต่มันตกใจแล้วมันคุมตัวเองไม่ได้
สถานการณ์มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายแบบนี้
ลองฟังเสียงชาวบ้านที่เขาไปร่วมงานบุญงานบวชนี้ครับ

จริงแล้วเนี่ยในถิ่นแบบสุรินบุรีรำเนี่ย

คือคุณแสงเสวดรำ

ยังอยู่ที่โรงพยาบาลลำปลายมาตร

อาจจะโดนแบบจังหวะที่วิ่งชนกันบ้าง

ช้างที่มาร่วมงานแห่นาค
ควานช้างพากลับไปที่สุรินทร์หมดแล้วเรียบร้อย